มาช่วงนี้ติดตามเรื่องของแนวโน้มของธุรกิจค้าปลีกของไทยกันบ้าง
เนื่องจากว่ามีโอกาสสร้างรายได้สร้างกำไรได้มากกว่า
เพราะแนวโน้มในปีนี้จะทรงตัวโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครครับ
พบว่ารายได้อยู่ที่รวม สองแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท เติบโต
ส่วนใหญ่เป็นกำไรจากการลงทุนต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะครับ
ปีนี้จึงวางแผนลงทุนใน สิบเจ็ด ประเทศ
โดยตั้งเป้าสัดส่วนรายได้ขยายตัวอย่างน้อยอย่างต่อเนื่องร้อยละ

โดยคาดว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมียอดขายจากศูนย์การค้าในต่างประเทศ

คาดว่ายอดขายจะเติบโตอย่างต่อเนื่องร้อยละยี่สิบต่อปี
จนกระทั่งแตะ๑แสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อย
ประมาณ๑๔๐๐ล้านบาท
สำหรับธุรกิจโรงแรมในต่างประเทศปีนี้

คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ประมาณปี สองพันห้าร้อย
โครงการลงทุนตั้งโรงแรมสี่ดาวที่ดูไบ

ด้วยงบประมาณราว สองพันห้าร้อย ล้านบาทครับ
ปีนี้คาดว่ารายได้รวมอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ ล้านบาท

ส่วนแผนลงทุนในประเทศจะใช้งบประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
แม้ว่าธุรกิจค้าปลีกจะค่อนข้างทรงตัว
แต่ก็มีแผนเปิดศูนย์การค้าใหม่เพิ่มเติม

มูลค่าการลงทุน สามพันห้าร้อย ล้านบาท
ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมก็จะเปิดแล้ว

จะเปิดให้บริการปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ธุรกิจโรงแรมในประเทศก็ยังคงเปิด
โรงแรมใหม่อย่างต่อเนื่องอย่างน้อย ห้า แห่งครับ

เดือนตุลาคมนี้จะเปิดตัวโรงแรมหรูหกดาว